พบกับวาไรตี้ทอล์กโชว์สุดจัดจ้าน
จัดแน่นไปพร้อมๆกับพิธีกรสามสไตล์

จัดเต็มกับเรื่องราวสนุกๆของแขกรับเชิญ

ซื้อเด็กมากูจะรีบกินเดี๋ยวมันเพิ่มค่าชั่วโมง

ไม่เคยเห็นใครตอแหลตอแหลตอแหล
และโชว์สุดเซอร์ไพรส์
มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงลงไป รู้ไหม
ใช่อะเดี๋ยวก่อนนะ จัดจ้านย่านวิภา

ไป ไป ไป ทีพูดอีก ทีพูดอีก ที
หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรัก

นี่มันคือ challenge คุณอยากจะทำอะไรคุณทำ แต่ถ้าทำมากกว่านี้คือเป็นบ้าได้เลยนะ

ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น